สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่ามีข่าวลือออกมาหลายต่อหลายระลอกเหลือเกินนะคะ
สำหรับการย้ายค่ายย้ายสังกัดของพระเอกหนุ่มเคนภูมิ
มีกระแสข่าวลือออกมาหนาหูก่อนหน้านี้ว่าเคนภูมิเนี่ยเตรียมย้ายค่ายไปอยู่พีพีทีวี
แม้ว่าจะเคยออกมาเคลียร์ไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ความเคลื่อนไหวของประเด็นนี้ยังไม่สานะคะ
เมื่อผู้ใหญ่หลายทางยังคงตั้งตารอหนุ่มเคนอยู่หลังหมดสัญญา
กลายเป็นนุ่มเนื้อหอมแบบนี้เคนจะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ก็ยังไม่มีความจริงอะไรแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้อยากที่จะตอบคำถามนี้เท่าไหร่
เพราะว่าผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสามเนาะแล้วก็ผมก็ต้องให้เกียรติกับทางต้นสังกัดด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยครับผมว่ามันยังไม่ได้ถึงเหลือน้อยขนาดที่จะต้องคุยอะครับก็ผมว่าทุกอย่างก็ยังก็ยังเป็นปกติ
ถ้าในถ้าในฐานะ นักแสดงก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนอยากจะให้โอกาสครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับ
ตอนนี้เราก็ยังยังทำงานเต็มที่กับต้นสังกัดของเราอยู่แล้วก็ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายมากนะ
หรือว่าแบบอะไรที่แบบเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยผมก็เลยยังไม่ได้คิดเรื่องเรื่องต่อจากนี้ครับ
อ่าก็เอาเป็นว่าประเด็นนี้ตกไปก่อนตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะโฟกัสที่งานแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายค่ายไปไหน
เพราะว่ายังมีสัญญาเหลืออยู่กับทางค่ายเดิมที่สำคัญละครเรื่องแรงเงาสองเนี่ยกำลังจะออกอากาศอยู่อีกไม่กี่วันนี้แล้ว